ในช่วงเช้านะครับทางสภ.ลาดหลุมแก้วนะครับก็ได้รับแจ้งว่า
มีน้องนักเรียนผู้หญิงเนี่ยนะครับอาบอกว่าพบ อ่าเด็กทารกอายุประมาณสักสามวันนะครับ
มาถูกทิ้งไว้บริเวณวัดบัวแก้วเกสรตรงมานั่งด้านหลังตรงนี้
เราก็เลยทำการตรวจสอบดูปรากฏว่าก็ไม่พบว่ามีการนำเด็กมาวางไว้ตามที่น้องเขาได้กล่าวอ้างครับ
และในระหว่างนั้นเราก็ได้เชิญทางอาจารย์นะครับ รวมถึงเจ้าที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามจะพูดคุยกับน้องเขานะครับ
จนสุดท้ายเนี่ยน้องก็รับสารภาพว่าตนเองเนี่ยเป็นเป็นเป็นแม่ของเด็ก
ใส่เสื้อของเด็กเด็กมหนึ่งนั่นเองนะคะแล้วก็เสื้อกันหนาวเอาเอาอุ้มมามือเดียว

มาบอกว่าได้พบเด็กทารก เป็นยังไงครับเรื่องนี้และ เราได้มาตรวจสอบตรงไหนยังไงฮะ ครับ
อ่าในช่วงเช้านะครับทางสภ.ลาดหลุมแก้วนะครับก็ได้รับแจ้งว่า
มีน้องนักเรียนผู้หญิงเนี่ยนะครับอาบอกว่าพบ อ่าเด็กทารกอายุประมาณสักสามวันนะครับ
มาถูกทิ้งไว้บริเวณวัดบัวแก้วเกสรตรงมานั่งด้านหลังตรงนี้นะ
น้องเขาได้กล่าวอ้างครับและในระหว่างนั้น
ว่าผู้ปกครองเนี่ยจะมีการว่านะครับ
ซึ่งทำหลังจากการสอบถามสืบสวนเนี่ยก็ตอน

สรุปแล้วก็คือเด็กทารกคนนี้
ก็ไม่ใช่เด็กที่ว่ามีคนเอามาทิ้งแต่อย่างใดใช่ไหม

ในช่วงเย็นของเมื่อวาน ซึ่งโดยปกติเนี่ยก็จะมีอ่าตลาดครับ
แล้วเขาบอกว่าเขาอ้างว่าเขามาตลาดแล้วก็มาเจอเด็กทิ้งไว้ อืม
จากนั้นก็เลยนำเอากลับที่บ้านครับ จากที่เราได้นำตัวของ น้องนะครับ
มาที่สภนะครับแล้วมาทำการสอบถามเพิ่มเติมเนี่ย
ก็เราก็รับว่าเป็นเป็น ลูกของตัวเองนะครับ
ที่ถูกกระทำชำเราซึ่งตอนนี้ตัวผู้ทำความผิดเนี่ย
เราก็รับเราได้ทางตำรวจได้ทราบชื่อเรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับก็จะนำตัวเด็กเนี่ย
ตอนนี้ ตอนนี้ทางพมรับไปดูแลที่เป็นเป็นบ้านคุ้มครองฉุกเฉิน
เพื่อดูแลเรื่องของสุขภาพจิตแล้วก็สุขภาพร่างกายของตัวเด็กก่อนครับ